คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้เมื่อวานเล่าไปนิดเดียว
วันนี้ขอเล่าเยอะหน่อยเพราะว่าโอ้โหทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ

คือคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปเพื่อขโมยของครับ
บุกบ้านใครไม่บุกบุกบ้านตำรวจ
แต่ไม่มีคนอยู่นะเปิดแอร์นอนบนเตียงห่มผ้าแล้วหลับ
ไปเลยแล้วหลับแบบหลับจริงหลับเหมือนเป็นเจ้าของบ้านจนตำรวจต้องไปปลุกค่ะ เข้าไปนอนในห้องลูกสาวเฉยเลย

Qhev នេះ។

เฮ้ย เฮ้ย มานอนบ้านเขาได้ไง

ประตูหน้า เด็ก เด็ก เปิด
เปิดประตู ไปเปิดประตู เฮ้ย เปิดประตูหน้า เปิดประตูเร็ว เฮ้ย เปิดประตูบ้าน

ไปลุก ลุกเอา ไปเปิดประตู เปิดประตูนะนู่น

ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่เจ้าของบ้านนะ
นี่คือโจรที่ไปขึ้นบ้านเขาจะขโมยของบ้านเขา
ดูสิดูหน้าเวอเลยงง
ก็เหมือนคนเพิ่งตื่นนอนนะฮะ ยังตื่นไม่แบบยังงง
อะไรใครมาเรียกยังนอนหลับเย็นสบายอยู่ไม่รู้อยู่
นี่ค่ะตำรวจเขาไปจับนะคะ
ของกลางก็คือมีอุปกรณ์ช่างหนึ่งชุด
ครับ คลิปนี้ก็คือช่วงสายเมื่อวานที่บ้านคลองยางตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
เป็นบ้านตำรวจด้วย เป็นบ้านตำรวจบ้านดาบตำรวจศักดาเจียมประเสริฐตำรวจสภวิเชียรบุรีด้วย บ้านตำรวจด้วย
คนร้ายคนนี้นะคะที่นอนหลับขี้เซาแบบนี้นะคะชื่อว่านายอาทิตย์กินขุนทศอายุยี่สิบสอง
พอตำรวจจับเนี่ยนายอาทิตย์ก็เล่าให้ฟัง
ว่าอ๋อตีสองผมก็ตระเวนงัดบ้านชาวบ้าน
ขโมยของงัดไม่ได้จนมาบ้านหลังเนี้ยงัดได้
ก็งัดเข้าไปได้แล้วผมก็ง่วง
เปิดแอร์ซะหน่อยตั้งใจว่าพอจะนอนให้หายง่วง
แต่มันเพลิน มันเพลินหลับยาวเลยนะคะ นี่ค่ะจนตำรวจไปเรียกไปปลุกยังงัวเงียงัวเงียไม่รู้เรื่อง กะงีบเดียวเหรอ
โดนแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเคหาสถานเวลากลางคืนนะคะบุกรุกในเวลากลางคืนและทำให้เสียทรัพย์นะคะ
ภรรยาเจ้าของบ้านค่ะภรรยาดาบตำรวจศักดา นางสายฝนเจียมประเสริฐอายุสี่สิบเก้าปี
ก็พาทีมข่าวไปดู ไปดูว่าคนร้ายงัดที่บริเวณไหนยังไงอะนะคะ
คนร้ายงัดประตูร้านค้าซึ่งเปิดอยู่หน้าบ้านน่ะนะคะคือบ้านด้านหน้าเป็นร้าน

พยายามจะงัดตรงนี้ก่อนแต่งัดไม่สำเร็จ ครับ
จากนั้นเนี่ยค่ะก็ไปที่บ้านเธอกับสามีหลับอยู่ไม่ได้ล็อกกุญแจบ้าน

คนร้ายเอามือดันมุ้งลวดเข้าไป เปิดประตูเดินเข้าไปในบ้าน
คนร้ายเข้าไปในห้องของลูกสาวค่ะซึ่งลูกสาวไม่อยู่
ไม่มีคนอยู่ในห้องนั้นเพราะมันเป็นลักษณะของห้องเก็บเสื้อผ้าแต่มีเตียงมีอะไรไงคะ ครับ
หรือค้นของในห้องหอบเสื้อผ้าของลูกสาวไปกองเอาไว้หน้าห้อง แล้วเขาไปนอน

เอาเสื้อผ้าเขาออกจากห้องด้วยอะ จะได้นอน ได้ อง กะว่าจะ
คงกะจะมาขโมยเขาแต่ว่านอนก่อนไง
นอนก่อนโชคดีที่ลูกสาวไม่ได้อยู่ในห้องลูกสาวไปเรียนต่างจังหวัด
แต่ประเด็นคือ ตัวเจ้าของบ้านทั้งตำรวจทั้งภรรยาเขาอยู่นะคะ ครับ
ไม่ใช่ไม่อยู่นะคะแล้วอยู่ห้องข้างอะค่ะ
แม่ ไม่รู้นะเราก็ถามว่า เฮ้ยสั่งหรือยังเข้ามาได้เข้ามาทำอะไร เข้ามาได้ยังไง เข้ามาเพื่ออะไรเขาไม่รู้ผมจำไม่ได้ นี่แหละค่ะ
อย่างที่บอกโชคดีจริงที่ลูกสาวไม่อยู่
แต่ดาบตำรวจศักดาและภรรยาเขาอยู่ห้องข้าง
เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะลูกสาวไม่อยู่นี่
ทำไมได้ยินเสียงเปิดแอร์แล้วเครื่องคอมเพรสเซอร์แอร์มันดัง
เขาก็เลยสงสัยว่าใครมาเปิดแอร์
ก็เลยเดินไปหน้าต่างกรงเหล็กค่อยเปิดดู
อ้าวเห็นผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้มานอนเปิดแอร์เย็นเฉียบอย่างสบายใจ

คือนอนเหมือนบ้านตัวเองนอนบนเตียงห่มผ่าเปิดแอร์เขาอย่างนี้

เดี๋ยวฟังเสียงดาบตำรวจเจ้าของบ้านดูค่ะ
พอตื่นมาเช้าผิดสังเกตก็คือมันมีรองเท้าจอด
เท้าถอดที่บันไดบ้านคือมันไม่ใช่รองเท้าคนในบ้านนะ
เสร็จปุ๊บก็สังเกตรถจักรยานยนต์ที่ผู้เสียหายเขาแจ้งเมื่อคืน
คืนเกิดเหตุว่า เป็นรถคันนี้ทะเบียนนี้ยี่ห้อนี้
จอดอยู่ที่หน้าบ้านผมตรงทางประตูทางเข้านะครับ
ก็เลยสงสัยว่าเจ้าตัวไปไหน
ก็เลยเข้าไปดูในบ้านอีกทีหนึ่งประตูห้องลูกสาวล็อก
ล็อกเพื่อมั่นใจว่าจะอยู่ในห้องนี้แหละนะ
ใจไปอยู่ในห้องดูครับผมก็เดินไปดูที่หน้าต่างว่า
แอร์มันทำงานหรือเปล่าเปิดแอร์ด้วย
เรื่องแบบนี้ไม่ไม่เคยเจอนะไม่เคยเจอมันเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
แต่มันก็ด้วยหน้าที่ว่ามันจะต้องออกไปทำงานนั่นแหละ
แต่ว่าก็ไม่คิดว่ามันหนีหนีเราแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ที่บ้าน มาอยู่ที่บ้านเราเอง นี่ค่ะและดาบตำรวจศักดาเจ้าของบ้านบอกว่า
มันอยู่ที่บ้านเราเอง